นี้เขาสร้างอาชีพจากการเพาะเลี้ยงประกัด
บอกเลยนะเลี้ยงประกัดสร้างรายได้ให้เขานับหมื่นบาทต่อเดือนเลยนะจ๊ะ
เฮ้ยทำเล่นไป
คุณรู้ไหมการเลี้ยงประกัดขายเนี่ยรายได้ดีมาก
ถ้าคุณแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรบีดเหรอบีดสีอะ

เออผสมให้มันสีออกมาสวยงามนี่อย่างนี้
เพาะพันธุ์ให้สีมันสวยมันจะมีราคา

ที่นี่เขาเพาะปลากัดขายมีทั้งปลากัดหม้อปลากัดจีน

แล้วก็ยังมีปลาเลี้ยงชนิดอื่นด้วยเห็นไหม

ของร้านเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขามีอาชีพเป็นช่างลายไทย
แล้วก็เป็นคนที่ชื่นชอบการแบบว่าเลี้ยงปลากัดเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้ว
ก็เลยเอาความชอบมาทำเป็นอาชีพหลักเลย
เพราะเลี้ยงปลากัดส่งขายเลยคุณ
สร้างรายได้เป็นหมื่นต่อเดือนนะคะ
เขาบอกวิธีเลี้ยงมันไม่ได้ยาก
พอได้พ่อแม่พันธุ์มาแล้วให้แยกก่อนใช่ไหม
แยกเพศขวดละตัวแล้ววางขวดเนี่ยให้มันชิดกันประมาณสี่วันถึงเจ็ดวัน

ใช่พอมันเคยชินเคยชินแล้วก็ค่อยปล่อยปลาลงบ่อ
แล้วก็จะใส่พันไม้อย่างพวกผักบุ้งผักตบชาวาผักกระเฉดอะไรอย่างนี้
เพื่อให้ปลากัดมันสร้างวอร์ดขึ้นมาคุณ
มันจะต้องก่อวอร์ดเป็นฟองขึ้นมา
จากนั้นก็ปล่อยปลาลงไปในบ่อฟรึ่มแล้วหาแผ่นวัสดุแข็ง
ปิดบนภาชนะไว้ในพื้นที่ของเขา
เนี่ยคือปลาไก่ปลาไก่ปลากัดเนี่ยมันจะชอบวางไข่ในที่มืด
ใช่มันต้องมืดสร้างบรรยากาศให้มันหน่อย

เป็นเพลงแบบแจ๊สหน่อยบางที

เขาก็จะคัดแยกลูกปลามาอนุบาลในบ่อต่อ
แล้วก็คัดเอาเฉพาะปลาเพศผู้เอามาเลี้ยง
เนื่องจากว่าปลาเพศผู้เป็นที่ต้องการของตลาด

ก็จะขายได้อยู่ที่ตัวละยี่สิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทตามขนาดและสายพันธุ์ด้วยนะ
คุณรู้ไหม ตลาดหลักคือชาวต่างชาตินะ ว่า
ชาวต่างชาติเขาชื่นชอบปลากัดไทยมากนะ
ดิฉันเคยไปสัมภาษณ์คนที่เขาเลี้ยงประกัดส่งขายต่างประเทศ
ราคาดีมากรายได้ดีมากค่ะเออต้องลองศึกษานะ
ถ้าใครสนใจจะทำตลาดเกี่ยวกับปลากัดเพราะว่าตลาดเขาค่อนข้างเยอะมาก
แต่ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะเพาะเลี้ยงประกัดหรือจะซื้อคุณสอบถามคุณพี่เขาได้เลยนะคะ
ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดคือตัวผู้มันจะสีสวย ใช่
ลายมันจะมี สวยปีกใหญ่

คุณลำเป็นลำแพนลำนกยูงเลย
ปากกัดมันก็จะอย่างนี้ไง

เอาทำอีกที คุณผู้ชมดู